คุณผู้ชมคะวันนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตไปที่สารอาญารัชดานะคะ
คือจริงแล้วไปเรื่องคดีที่คุณชูวิทย์ยื่นฟ้องทนายตั้ม
ข้อหามินประมาทที่กล่าวหาคุณชูวิทย์เรื่องของการรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์
แต่ทีนี้นักข่าวตั้งใจจะไปถามเกี่ยวกับเรื่องที่คุณเศรษฐาทวีสิน
ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคุณชูวิทย์ห้าร้อยล้านบาท
นะคะคุณชูวิทย์ก็บอกเลยว่าไม่หวั่นเลย
มีคดีติดตัวอยู่ตั้งเยอะจะมีอีกคดีนึงจะเป็นอะไรไป
นี่คือบรรยากาศที่หน้าสารอาญาถนนรัชดาพิเศษนะคะ
คุณชูวิทย์ไปกับทนายอนัญชัยชายเดชค่ะ
อย่างที่บอกว่าหลักที่ไปไปฟ้องทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดข้อหามินประมาท
แถลงข่าวบอกคุณชูวิทย์รับเงินจากเว็บพนันออนไลน์และสารวัตรสัว
ทีนี้นักข่าวถามประเด็นที่คุณเศรษฐาฟ้องคุณชูวิทย์ห้าร้อยล้าน
คุณชุวิตบอกว่าขนลุก
ตอนนี้คดีติดตัวอยู่ ยี่สิบเอ็ด คดีจะมีอีกสักคดีจะเป็นอะไรไป

แต่คุณเศรษฐานี่สิเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะ
ประชาชนต้องสามารถตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ได้ ขนลุก นี่อยู่ข้างๆผมนี่ทนายกระดูกเหล็กเนี่ย แล้วผมก็มียี่สิบเอ็ดคดีแล้วจะมีอีกคดี
มันทำเพื่อชาติบ้านเมือง คุณเศรษฐากำลังเป็นบุคคลเป็นบุคคลสาธารณะ เสนอตัวเองมาเป็น นายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน
ดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยใจเป็นธรรม
ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดนั้นน่ะ
ถ้ามีใจเป็นธรรมคุณเศรษฐาจะต้องชี้แจง

คุณเศรษฐาจะขึ้นเป็นนายกผมซื่อสัตว์ผมสุจริต
ผมไม่เคยมีพฤติการ
แต่คุณเศรษฐาเงียบและเอาวิธีการมาฟ้อง
เพื่อปิดปากผมนั้นมันกระทำไม่ได้
ทีนี้ค่ะช่วงบ่ายคุณชูวิทย์ลุยต่อเลยค่ะ
เอาหลักฐานไปยื่นต่อปปชนะคะ
ขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
พนักงานที่ดินเขตพระนคร
กรณีปล่อยประละเลยให้มีการหลีกเลี่ยงภาษีค่ะ
แล้วคุณชูวิทย์ก็บอกเลยว่าผมขอฝากบ้านเมืองไว้กับท่าน
ผมคงไม่มีโอกาสได้อยู่ดู
ทีนี้ค่ะนักข่าวถามถึงกรณีนี้ด้วย
คือคุณพร้อมพงศ์นพฤษแกเป็นอดีตสอสอ

ก็มีตำแหน่งผู้ช่วยหาเสียงของพักด้วย
แล้วมีการบอกว่าโอ้โห คุณชูวิทย์เนี่ย โกรธใช่ไหม
ที่ถูกปฏิเสธการซื้อที่ดิน
เจรจาขายที่ดินให้กับแสนสิริ

คุณชูวิทย์เลยโกรธใช่ไหมออกมาแฉแบบนี้
คุณชุวิตบอกว่าโอ๊ยรูปนี้ที่จับมือกันมันไม่มีอะไรเลย
ไปคุยกันเรื่องซื้อขายที่ดินก็ในฐานะพ่อค้า
เขาขอติดต่อซื้อที่ดินของคุณชูวิทย์
แต่ที่ดินผืนนี้ติดสัญญาอยู่กับอีกบริษัทหนึ่ง
ก็ไม่สามารถขายให้กับทางคุณเศรษฐาและแสนสิริได้
แล้วโชว์ข้อความที่เคยคุยกับคุณเศรษฐา
หลังจากวันที่จะเจรจาซื้อขายที่ดินกันด้วยค่ะ

ผมวิพากษ์วิจารณ์คุณเนี่ยด้วยใจเป็นธรรม คุณชูวิทย์บอกในช่วงท้ายๆของการแถลงข่าวกับนักข่าวนะคะ
บอกว่าเดือนตุลาคมนี้จะต้องเดินทางไปประเทศอังกฤษ
เพื่อรักษาโรคมะเร็งตับระยะลุกลาม
และยังไม่รู้ระยะเวลาที่จะต้องฟักพักฟื้นหลังจากให้คีโม

ยืนยันไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะ ผมมีหมายกำหนดการ ในเดือนตุลา ที่ผมจะต้องไปรักษา
ที่คาดว่าน่าจะออกมาให้ข้อมูลเร็วนี้ค่ะ

คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณชุวิตออกมาแถลงเรื่องของคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐายังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
เกี่ยวกับรายละเอียดของสิ่งต่างที่คุณชูวิทย์บอกเอาไว้นะครับ

คุณเศรษฐาก็ส่งทนายความไปฟ้องคุณชูวิทย์นะครับ
วันนี้คุณเศรษฐานะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของตนในขณะนั้น
เป็นไปตามกรอบกฎหมายเพื่อความเข้มแข็งขององค์กรผู้ถือหุ้น
ด้วยจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม
การกล่าวหาของนายชูวิทย์ทำให้เกิดความเสียหาย

เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน

คุณเศรษฐาก็มอบหมายให้นายวิญญัติชาติมนตรีที่เป็นทนายความนะครับ
ไปยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคุณชุวิต
ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยล้านบาทนะฮะ
จงใจใส่ความให้ขาดความน่าเชื่อถือ

ทางคุณวิญญัติเนี่ยบอกว่าการฟ้องในครั้งนี้ไม่ใช่การรังแก่คนป่วย
แต่เป็นเพราะการกระทำของนายชูวิทย์ใช้สิทธิ์ละเมิดผู้อื่น
มีวาระซ่อนเร้นที่จะกลั่นแกล้งใส่ความนายเศรษฐาให้ประชาชน
และสมาชิกรัฐสภาเชื่อว่านายเศรษฐาทำผิดกฎหมาย
และขัดธรรมอภิบาลเพื่อหวังผลทางการเมือง
ไม่ใช่การปกป้องผลประโยชน์ของชาติตามที่นายชุวิตกล่าวอ้าง
นายเศรษฐาจึงขอฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนายชูวิทย์ห้าร้อยล้านบาท
ห้าร้อยล้านบาทถ้วนเหมือนตัวเลขที่นายชูวิทย์
อ้างว่านายเศรษฐาจงใจเลี่ยงภาษีห้าร้อยล้าน
พร้อมกับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปี
ของเงินจำนวนดังกล่าวนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไป
จนกว่าจำเลยจะชำระเสร็จสิ้น
ทนายความของคุณเศรษฐาบอกว่าที่ผ่านมานายชูวิทย์พูดความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียว
หวังให้คนฟังเข้าใจว่านายเศรษฐาผิด
ทั้งที่ความจริงแล้วผู้ขายได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน
โดยการโอนแบ่งคืนให้กับผู้ถือหุ้นคนละวันกัน
จึงไม่ถือว่าบุคคลดังกล่าวได้กรรมสิทธิ์รวมในที่ดินพร้อมกัน
จากนั้นต่อมาเมื่อมีการขายให้กับทางแสนสิริบริษัทเดียว
โดยต่างคนก็ต่างขายคนละวัน
หรือแม้ว่าจะขายวันเดียวกันผู้ขายทั้งหมด
หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล
ส่วนเรื่องจริยธรรมเชื่อว่าทุกคนมีจิตสำนึกเหมือนกันหมดทุกคน
แต่เมื่อไม่ใช่การกระทำที่ผิดกฎหมายทุกคนก็สามารถทำได้
เชื่อว่าหลายคนเข้าใจในเจตนานี้
ทางคุณวิญญัตินะครับได้เตือนคุณชูวิทย์
ให้ไปย้อนกลับไปดูบริษัทลูก ทั้งหมดที่ถือหุ้นบริษัทเสริมสุขเติมตระกูล
ซึ่งประกอบธุรกิจโรงแรมซึ่งขณะนี้มีคนกำลังเปิดหลักฐาน
คล้ายกับที่คุณชุวิตเอามาแฉคุณเศรษฐาและบริษัทแสนสิริ
จึงอยากให้คุณชูวิทย์เนี่ยเอาเวลาไปเตรียมตัวชี้แจงแทนลูกจะดีกว่า การกล่าวหาคุณเศรษฐา ผมเห็นการแถลงเนี่ยกล่าวหาคุณเศรษฐา เพื่ออะไรครับ กล่าวหาก่อนวันเดียวก่อนที่จะถึงวันที่มีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อเสนอชื่อคุณเศรษฐา เจตนาคืออะไรครับ จะบอกว่าเจตนาตรวจสอบก็ว่าไป
แต่การที่จะทำให้แคนดิเดตอันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทย ที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสมาชิกรัฐสภานั้นเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ถูกมองว่าเป็นคนโกงภาษีสมรู้ร่วมคิด
และไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายกมนตรี
อันนี้คือเจตนาที่เราเห็นว่า
ผมได้ข่าวมาแววด้วยว่ามีบริษัท
ที่เกี่ยวข้องกับคุณชูวิทย์ที่มีลูก
คุณชูวิทย์คอยระวังการตรวจสอบเรื่องนี้ดีๆนะครับ
ผมไม่รู้ใครจะตรวจสอบแต่ผมไม่ได้ตรวจสอบ
ผมได้ข่าวแว่วๆว่าเขากำลังจับตาดูบริษัทนี้อยู่
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับก็มีการแถ ลงข่าวเกิดขึ้นนะฮะ การกล่าว หาคุณเศร ษฐา
เหมือนที่คุณชูวิทย์วันนี้นักข่าวก็ได้ถามพอดี

ก็มีการตอบโต้เอาไว้พอดีนะครับ
ก็คือทางฝั่งของคุณพร้อมพงศ์นพฤษนะครับ
อดีตสสเพื่อไทยนะครับ
ซึ่งหายหน้าหายตาไปนานเจ้าของฉายาเด็ดพี่
เสด็จพี่นี่นะครับอดีตพระเอกเก่านะครับ
คุณพร้อมพงศ์นะครับวันนี้บอกว่ามาแถลงข่าว

ที่ได้รับมอบหมายอำนาจจากคุณเศรษฐา
แคนดิเดตนายกมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย

คุณพร้อมพงศ์ได้นำรูปถ่ายที่คุณชูวิทย์จับมือคุณเศรษฐา
ก็ตามที่คุณชูวิทย์ก็ชี้แจงตอบโต้กลับโดยทันทีอยู่เหมือนกันนะฮะ
นี่คุณพร้อมพงศ์บอกว่าแปดกันยายนปีหกห้า
ขอเอามาแสดงให้สื่อมวลชนดู
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่านี่หรือเปล่า
ที่ทำให้คุณชูวิทย์เนี่ยโกรธแค้นคุณเศรษฐาและทางแสนสิริ
เพราะวันนั้นคุณชูวิทย์ไปเสนอขายที่ดินให้กับแสนสุริ สองพัน ล้านบาท

แต่ต่อมาทางผู้บริหารแสนสิริทราบว่าคุณชูวิทย์เนี่ย
ที่ดินผืนนั้นไปให้กับอีกบริษัทหนึ่งแล้ว

ก็เลยต้องปฏิเสธการซื้อขายกับแสนสิริไป
ก่อนที่คุณชุวิตจะมาแถลงข่าวกล่าวหาคุณเศรษฐา
ก็มีการพยายามจะเสนอขายที่ดินแปลงนี้อีกรอบนึง
แบบนี้หรือที่คุณชุวิตบอกว่าเป็นการแฉเพื่อชาติ
การเขารู้กันทั้งนั้นว่าคุณสนิทกับใคร บิ๊กคนไหนผมอยู่การเมืองผมก็อยู่มายี่สิบปีผมก็พอรู้

แล้วดูที่ว่าเอาว่าคุณพิธาก็เป็นไม่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวคุณเศรษฐาก็คนก็จะสกัดอีก
และต่อให้คนแคนดิเดตเพื่อไทยก็สกัด
มันจะไม่รู้ถึงใครอะผมไม่รู้ไง
อ้าวถ้าในมุมของการให้สัมภาษณ์แง่มุมทางการเมือง
ถือว่าวันนี้ก็ตอบโต้กันโดยพลันนะฮะ
เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีการเมืองนะครับทุกผู้ชมครับ